มทบกับทีมชาติเนื่องจากอาการบาดเจ็บก็มีการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเพื่อให้กำลังใจทีมชาติไทยว่าทุกคนเต็มที่แล้วสู้ใหม่เชียร์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือนอนเกือบเช้าเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยฟุตบอลแข่งขันจบในเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีนะครับ ส่วนลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยดาวยิงชาวไทยกัปตันทีมของโปลิสเทโรก็ออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจทีมชาติโดยบอกว่าล้มได้ก็ต้องลุกเป็นสู้ต่อไปไทยแลนด์แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะครับแพ้

ก็มีการโพสต์รูปธงชาติไทยด้วยมีแฟนบอลไปคอมเมนต์ด้วยนะครับบางส่วนใน ไอ จี ของโค้ชซิโก้ว่าอยากให้โค้ชซิโก้กลับมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ